พาไปที่ขอนแก่นนะคะ มันมีเรื่องราวที่มีผู้ชายคนนึงคลุ้มคลั่งค่ะ
และตำรวจไประงับเหตุ มาตรการก็เป็นไปตามขั้นตอนใช่ไหมพี่อุ๋ย
มีเหล็กง่ามไม้งาม แต่กลายเป็นว่าตำรวจอะพลาด อ่าใช่
จังหวะที่จะเอาไม้งามระงับเหตุล้ม
กลายเป็นว่าไอ้คนคลุ้มคลั่งคนนี้มันมีอิโต้ฟันหัวตำรวจหัวแบะเลยนะ
เข้าไอซียูเลยนะพี่อุ๋ย แล้วมันไม่จบแค่นั้นมันพยายามจะหนีใช่ไหมคะ โอ้โห ครับ
หลายสเต็ปค่ะผู้ชายคนนี้
ช่วงบ่าย ยี่สิบ มิถุนายนตำรวจสภโคกโพชัยไประงับเหตุนะคะ
ผู้ชายคนนี้เขาเสพยาเขาคลุ้มคลั่งเขาอารวาส
หมู่บ้านมูลนาคหมู่เจ็ด อำเภอโคกโพชัยที่จังหวัดขอนแก่น
ทั้งเจ้าหน้าที่ปพทั้งตำรวจก็ไปกัน
นายสุพัฒน์ทัศน์เที่ยงหรือโตโต้อายุสามสิบเจ็ดคนนี้แหละคือคนที่คลุมคลั่ง
แล้วไม่ได้คลุ้มคลั่งอย่างเดียวถืออีโต้ด้วยมือสองข้างคือถืออีโต้
พันธุ์ตำรวจโทชัยยันกุลแก้วสารวัตรสพโคโพชัยโคโคโพชัย
คนนี้เขาไประงับเหตุนะคะ
เขาก็ใช้เหล็กง่ามหรือไม้งามจะควบคุมตัว
แล้วมันมีจังหวะยื้อแย่งกันไปมาพันตำรวจโทชัยยันจากสพโคกโพชัยเนี่ย
พลาดท่าล้มโดนอิโต้ฟันหัว
ทีนี้ค่ะเจ้าหน้าที่ก็จะเอาปืนช็อตไฟฟ้ายิงใส่โตโต้
พอยิงไปปุ๊บสายสัญญาณกระสุนไฟฟ้าขาด

แม่ของโตโต้คนคุ้มคลั่งคุยกับติค่ะ

บอกว่าโตโต้ลูกแม่ติดยาบ้ากับติดเหล้า
ปีกว่าแล้วที่ติดไม่เลิกเลย
ถูกเมียทิ้งก็กลับมาอยู่บ้านกับแม่

ก็มัวแต่เสพยามัวแต่กินเหล้า

แม่อยู่ไม่ได้นะคะแม่อยู่บ้านตัวเองไม่ได้ต้องหนีไปอยู่บ้านญาติ
วันเกิดเหตุลูกชายขอเงินแม่ร้อยยี่สิบแล้วก็ออกไปข้างนอก
กลับมาคลุ้มคลั่งอีก ตำรวจสารวัตรที่อยู่ในหมู่บ้านเดียวกันมาระงับเหตุ
นี่ค่ะแล้วมันก็เกิดเรื่องอย่างที่มิวเล่าไปนะคะ
แม่บอกว่าเอาจริงแม่ก็รักลูกนะคนเป็นแม่

แต่เนี่ยพอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้จะยังไง
เอาไม่อยู่จริงลูกชายคนนี้

นายวิทยาค่ะเป็นเจ้าหน้าที่ปพของทางเทศบาลนะคะ
ก็บอกว่าช่วงเดือนเมษายน
โตโต้ก็เสพยาแล้วก็คลุมคลั่งไปรอบนึงแล้ว
อากาศร้อนด้วยเสพยาด้วยเมาด้วยคลุ้มคลั่งใหญ่เลย
แจ้งเจ้าหน้าที่มาระงับเหตุไปครั้งหนึ่ง

แกล้ม แกล้มผู้ก่อเหตุก็เลย
ตามที่ถือมีดอยู่ก็เลยฟันศีรษะแกครับ

ล้มขณะตอนกำลังใช้ไม้งาม
ผลักคน ผู้ก่อเหตุ

แต่แต่ครั้งแรกไม่ไม่ได้มีอาวุธอย่างนี้ครับ

แต่ครั้งนี้แกมีอาวุธมีด

เจ้าของอู่ซ่อมรถอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุ สี่ร้อย เมตร
เล่าให้ฟังค่ะว่าลูกค้าเอารถจักรยานยนต์ไปซ่อม
กำลังก้มเงยดูรถอยู่
โตโต้มาสตาร์ทเครื่อง

ขี่รถเข้าไปหน้าตาเฉยเลย

รู้ทีหลังว่าคลั่งยาแล้วก็กำลังโดนควบคุมตัว

คิดว่าต่อไปหมู่บ้านก็น่าจะสงบขึ้นนะ

ไม่รู้ว่าคนที่เขาหนีการจับกลุ่มมา
เขาก็มาคว้ามอไซค์ที่หน้าร้านเนี่ยไปเลย
อันนี้ทางลูกค้าก็บอกว่าเฮ้ยรถรถกูรถกูคราวนี้
เราก็คว้าไม่ทันแล้วเพราะเขาก็ขับไปอย่างเร็วเลย
โดยปกตินะครับผมก็ไม่ค่อยได้ได้ได้ไปคือ
ไม่ได้สนิทไม่ค่อยได้คุ้นเคยแล้วก็ไม่เคยได้พูดกันเลยนะ
เพราะโดยปกติเขาก็มีแต่คุณแม่เขาบอกว่า

อะไรอย่างนี้คือไปได้ได้ลูกได้เมียอยู่ที่เชียงใหม่
แล้วก็เขาก็กลับมาที่ที่บ้าน
ทางลูกสาวของตำรวจที่บาดเจ็บนะคะนางสาวชัชดาอายุสามสิบสองก็บอกกับตินักข่าวของเราว่าตอนนี้พ่อผ่าตัดเสร็จแล้ว
พอพูดคุยได้แล้วแต่หมอยังห้ามเยี่ยมเสียใจมากกับเรื่องที่เกิดขึ้นคือพ่อไปช่วยระงับเหตุแต่มาโดนทำร้ายแบบนี้
ยืนยันว่าไม่ให้อภัยคนที่ก่อเหตุแน่นอน ถามว่าโกรธไหมก็โกรธ ถามว่าจะให้อภัยไหมเขาไม่มีค่าที่พอจะที่เราจะให้อภัย กับชีวิตพ่อเราไม่มันไม่ไม่ไม่คุ้มกันเลยค่ะถึงเราจะเป็นยังไง จะ เจ็บจะตายสักสิบครั้ง
สิบครั้งยี่สิบครั้งแผลพ่อเราแค่นิดเดียวก็มันไม่คุ้มกันนะคะแลกกันไม่ได้ ไม่มีค่า เขาไม่มีค่า สำหรับอาการของพันตำรวจโทชัยยันสารวัตรสืบสวนส
เลือดออกในสมองด้วยค่ะ โอ้ยแต่ล่าสุดปลอดภัยแล้วนะคะปลอดภัยแล้ว โอ้โห
ส่วนคนก่อเหตุก็ยังรักษาตัวอยู่โรงพยาบาลตัวโตโต้เนี่ยยังอยู่โรงพยาบาล
ตำรวจก็รวบรวมหลักฐานขออนุมัติศาลออกหมายจับข้อหาต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงาน
ทำร้ายร่างกายเจ้าพนักงานขณะปฏิบัติหน้าที่พาอาวุธมีดไปในเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะ
โดยไม่มีเหตุอันควรข้อหารักทรัพย์นี่หลายเรื่องเลยนะหลายข้อหานะคะ
แล้วก็จะอายัดตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ